ส่วนที่นครสวรรค์ผู้ชายคนนึงนะคุณผู้ชม
เขาตามไปง้อขอคืนดีอดีตแฟนเก่าเพิ่งเลิกกันห้าหกเดือนครับ
ไม่สำเร็จสุดท้ายเอามีดปาดคอเขาแทงเขาสิบห้าแผลจนเขาเสียชีวิตครับ
นี่ฮะเลือดโชคเต็มไปหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าแฟนใหม่ของผู้ตายซะด้วยนะคุณผู้ชม
ตำรวจสภท่าตะโกพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เป็นร้านขายดอกไม้ริมถนนท่าตะโกภัยสาลีครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์ไปเจอร่างของนางสาวสำอางอายุสามสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในร้านนะครับ
บาดแผลที่ลำคอลึกมากและตามลำตัวโดนแทงรวมทั้งหมดสิบห้าแผล
ใกล้กันไปเจอมีดปลอกผลไม้ยาวสิบนิ้วครับ
กระเป๋าสะพายขนาดใหญ่รองเท้าแตะของผู้ตายแล้วก็มีรองเท้าของผู้ชาย
เชื่อว่าเป็นของคนก่อเหตุแล้วก็มีรอยเท้ามีคราบเลือดเต็มไปหมด
เดินออกนอกร้านไปนะครับ
จากการสอบส่วนเบื้องต้นเนี่ยคนก่อเหตุคือนายจรรย์อายุหกสิบเอ็ดปี
นายจรัสนะฮะอายุหกสิบเอ็ดปีก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
เพื่อนของผู้ตายเป็นพนักงานในร้านเหมือนกันบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเคยคบกับผู้ก่อเหตุแต่เลิกกันมาห้าหกเดือนแล้ว

แต่นายจรัสเนี่ยยังตามมาง้อขอคืนดีไม่เลิกเลย
เช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยจรัสนั่งรถจักรยานยนต์มา
มาที่ร้านแล้วเข้าไปคุยกับผู้ตายสภาพปกติดี

สุดท้ายได้ยินเสียงของผู้ตายตะโกนให้เข้าไปช่วยนะฮะ
ช่วยครับคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยมีการจูงมือกันไป

ผู้ตายเรียกตนพอหันไปมองปุ๊บเนี่ย
โอ้โหผู้ตายโดนแทงแล้วขาดใจตายต่อหน้าไปเลยครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็เดินออกจากร้านไม่ใส่รองเท้าแล้วก็หลบหนีไป
เพราะจริงแล้วเนี่ยเขาเคยมาที่นี่แล้วสามครั้งพยายามง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ
สุดท้ายล่าสุดก็เลยฆ่าจนเสียชีวิตครับ
พักนึงหนูก็ทำงานของหนูไปหนูก็ไม่ได้สนใจเห็นเขาคุยกันดีดีนี่แหละ แล้วก็พอหันมาอีกทีนึงก็เรียกหนูว่าไอ้ปุ๊กเอาปืนไปเอาปืน

ที่เสียชีวิตคนตายเรียก
แย่งปืนมาแล้วก็โยนให้หนูใช่

จูงมือมานั่งคุยกันตรงนี้ บอกแกมาคุยกับฉันนั่งคุยกันดีๆเขาก็บอกอย่างนี้ ไม่ได้มีปากเสียงอะไรเขาก็เรียกหนูไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กเขาก็ โดนแทงไปแล้ว ใช่ค่ะ คนคนเสียชีวิตเรียก
และอย่างที่บอกไปว่าผู้ตายเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว
แฟนใหม่ผู้ตายบอกว่าเพิ่งจะคบกันกับผู้ตายได้เดือนกว่าครับ
แต่ทราบเหมือนกันว่าเขาเคยมีแฟนมาก่อน
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยเวลาเมาชอบทำร้ายร่างกายเขาตอนคบกัน
พอเลิกกันก็ตามมาง้อแต่ผู้ตายไม่คืนดี
และที่สำคัญเคยอาฆาตไว้ว่าจะมาฆ่าและจะมาฆ่าให้ตายด้วย
นะฮะล่าสุดตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
ก็เห็นภาพของผู้ก่อเหตุนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างมาที่ร้าน
ก่อนจะเข้าไปก่อเหตุตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ